ต้องบอกว่าย่านวังบูรพาเป็นย่านที่ขายอาวุธปืนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
พอก่อเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะทางสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจอาวุธปืนเนี่ย
ก็ออกมาประชุมกันนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ทางด้านนายกสมาคมนะคะก็ได้เรียกผู้ประกอบการอาวุธปืน
แห่งประเทศไทยมาประชุมกันเพราะว่าที่นี่เนี่ยถือเป็นศูนย์กลางขายอาวุธปืน
ที่ใหญ่ที่สุดในไทยเมื่อวานนี้พอเกิดเหตุขึ้นมา
มีคนร้ายสี่คนบุกเข้าไปปล้นร้านขายอาวุธปืน
ภายในสามยอดพลาซ่ามีผู้บาดเจ็บห้าคน
แต่โชคดีนะคะที่ร้านที่เกิดเหตุนั้นมีระบบป้องกันเป็นอย่างดี
ทำให้คนร้ายไม่สามารถปล้นเอาปืนไปได้
ประกอบกับว่าตำรวจสามารถหยุดยั้งคนร้ายเอาไว้
ก่อนที่ปืนนั้นจะตกไปอยู่ในมือของคนร้าย
นายทิติธรบุภารมณีนายกสมาคม
ผู้ประกอบการธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทย
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
โดยทั่วไปแล้วผู้ประกอบการร้านค้าอาวุธปืนทุกร้าน
จะมีมาตรการป้องกันเหตุร้ายเป็นอย่างดีค่ะ
โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้โดยรอบ

รวมไปถึงจะมีการรับลูกค้าเฉพาะลูกค้าที่เป็นคนไทย
และมีใบอนุญาตให้ซื้อปืนจากนายทะเบียนเท่านั้น
แจ้งเขาอยู่แล้วครับ แล้วแต่ละร้านค้าตำรวจเขาก็จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ดังนั้นคือทางคนร้ายที่จะมาก่อเหตุก็ค่อนข้างจะยาก รวมทั้งเรื่องอาวุธปืนเราไม่สามารถจำหน่ายให้กับชาวต่างชาติได้ ดังนั้นการที่ชาวต่างชาติมาขอดูปืน
เราก็จะไม่ให้ดูอยู่แล้ว ครับก็เป็นมาตรการที่ของแต่ละร้านค้าดำเนินการแบบนี้ แล้วรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ก็ให้ความ ดูแลก็คือ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องอาวุธปืน เรื่องร้านค้าอาวุธปืน เขาก็จะส่งสายตรวจมาตรวจตราประจำ
และรวมทั้งสายสืบก็คอยเดินตรวจตราด้วยเช่นกัน

นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่า
ทุกร้านที่นำปืนออกมาโชว์จะมีการสั่งทำกระจกอย่างแน่นหนา
เพื่อป้องกันการกระแทกจากสิ่งของต่าง
และจะเก็บปืนไว้ในตู้เซฟหลังร้าน
เพื่อป้องกันการหยิบฉวยถ้าหากมีผู้ไม่หวังดี

แต่ละร้านค้าเขาก็จะโชว์ตามความเหมาะสมของแต่ละร้านค้า
ซึ่งจริงๆแล้วอะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะ

และรวมทั้งมาตรการที่เรารักษาความปลอดภัย
ก็คือแต่ละร้านค้าจะรู้จักกันซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
เมื่อเกิดเหตุการณ์เขาจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับ
ก็เพียงแต่ว่าแต่ละร้านค้าโชว์ก็ให้ตามความเหมาะสม
มีกระจกค่อนข้างมีเป็นกระจกกันกันทุบด้วยส่วนหนึ่งติดฟิล์ม
หากโดนทุบแล้วก็ไม่สามารถล้วงหยิบอาวุธปืนออกไปได้

นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทยบอกอีกค่ะว่า
หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่ทางสมาคม
จะต้องนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์นะคะ
โดยจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเพื่อที่จะหามาตรการเสริม
ในการรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นต่อไปด้วย
ครับกลุ่มลูกค้าของที่วังบูรพาเนี่ยก็จะมี สาม กลุ่มหลักๆนะ
ผู้ประกอบการเขาบอกมาหนึ่งก็คือกลุ่มของนักสะสมที่ชอบไปซื้อปืนสะสม
แล้วก็สองกลุ่มของเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ปฏิบัติการที่ต้องใช้ปืน

และอีกสามก็คือกลุ่มของนักกีฬายิงปืนก็จะมาซื้อปืนที่นี่
แต่อย่างที่ผู้ประกอบการบอกว่ากลุ่มต่างชาติไม่อนุญาตให้ซื้อปืน ค่ะ
เพราะใครจะซื้อต้องไปขอใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนด้วยนะครับ